ส่วนที่นี่หลอกเด็กอายุ สิบสี่ ปีครับ
อาศัยจุดอ่อนของเด็กเด็กคนนี้เขาชอบเล่นเกมมาก
แล้วถูกหลอกซ้ำอ้างเป็นตำรวจไซเบอร์อีกครับ
โชคดีมากนะว่าเคสนี้เนี่ยผู้ปกครองรู้ตำรวจรู้
ก็เลยสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทัน
ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์สลดอีกก็ได้นะครับ
เราเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆที่นครศรีธรรมราชที่เหยื่อ
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหลังจากถูกแก๊งมิจฉาชีพ
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกนะฮะ
นางสาวบีครับเป็นชื่อสมมุติอายุ ห้าสิบ ปี
ชาวจังหวัดระยองพร้อมกับลูกชายวัย สิบสี่
มาแจ้งความตำรวจที่สพเพจังหวัดระยอง
บอกว่าลูกชายเล่นเกมออนไลน์ซื้อคูปองเติมเกมในเว็บหนึ่ง
ที่บริการรับเติมเกมโอนเงินไป หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท
โอนเงินไปแล้วแต่ไม่ได้คูปองจริงๆ

ก็เลยเสิร์ชหาข้อมูลตำรวจไซเบอร์เพื่อจะแจ้งความ
เว็บไซต์ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์มียอดคนติดตามกว่า สองแสน

เสิร์ชจนเจอมีเว็บไซต์รับแจ้งความออนไลน์
มีคนตามกว่าสองแสนก็เลยเชื่อ
อุ้ย อันนี้ เพราะมัน ยอดคนตามเยอะมากนะ
แล้วเขาอ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์
เขาให้โอนเงิน สองพัน บาทไปให้เพื่อเป็นค่าเจาะระบบข้อมูล
ให้ระบบมันมีเงินหมุนเวียนและจะได้มีข้อมูลการตรวจสอบการฟอกเงิน
ลูกชายก็เชื่อครับ รอบแรกเนี่ยหลงเชื่อ เพราะบอกว่าโอนเงินไปแล้วจะได้คูปองเติมเกม แต่สุดท้ายไม่ได้ ก็เลยคิด ว่าเรื่องนี้จะต้องแจ้งตำรวจ แล้วไปเจอว่ามันมีหน่วยงานนี้ด้วยเนี่ยแล้วมีคนแอบอ้างเป็นตำรวจไซเบอร์ด้วยอืม
ตอนนั้นก็คิดว่าเขาเป็นตำรวจจริงแหละเพราะว่ามีคนตามตั้งเยอะนี่
โอนเงินไปให้สองพันอะโอเคยอมแลกเพื่อจะได้จับคนร้ายให้ได้ครับ
ยอมแลกเพื่อจะได้จับโจร โอนเงินไปให้จากนั้นระบบโอนเงินกลับมาให้ สามร้อย บาท
ลูกชายก็เชื่อ ก็เลยโอนไปให้อีกหลายครั้ง เพื่อแลกกับการเจาะข้อมูล
เอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด รวมแล้ว หมื่นหกพัน บาท แล้วติดต่อไม่ได้
ก็เลยมาเล่าให้แม่ฟัง พอแม่รู้ว่าลูกชายโดนหลอก
ก็เลยพยายามที่จะให้ลูกชายเนี่ยนะฮะชวนคนร้ายคุยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม

คนร้ายจะขอเงินอีก หกพัน แม่ก็เลยรีบพาลูกมาแจ้งความครับ
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะนำข้อมูลของลูกชายไปเปิดบัญชีม้าหรือเปล่า
เนื่องจากว่าไอ้ฝั่งคนร้ายเนี่ยได้ทั้งบัตรประชาชนเลขบัญชีของลูกชายไปด้วย
เรื่องนี้แม่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ครับ
เตือนไปถึงเด็กทุกคนหรือผู้ใหญ่ด้วยฮะ
ใครก็ตามถ้าหากว่าเจอกลอุบายแบบนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด
และควรจะต้องเล่าหรือปรึกษาคนในครอบครัวจะได้ช่วยกันหาทางแก้ได้ทันครับ
อ่า ก็ยังมีการคุยในไลน์อยู่ ก็ขอโอนเงินอีก
แม่ก็เลยให้เขาคุยกันนั่นแหละให้คุยปกติ
เดี๋ยวจะโอนให้นะขอเลขบัญชีหน่อย
บอกว่าพร้อมโอนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะให้เลขบัญชี
ก็พยายามคุยไปเรื่อยไม่ให้เขาบล็อกเราไง
เขาให้โอนอีกเท่าไหร่หกพันหกพันบาทหลังจากที่เสียไปแล้ว

หมื่นกว่าแล้วที่พาน้องมาแจ้งความเนี่ยคือเขาขอบัตรประชาชนไป
ขอเลขบัญชีธนาคารไป แล้วก็จะเออมาแจ้งความเพื่อเดี๋ยวเผื่อเขาไปเปิดบัญชีม้า
ในทางคดีตำรวจสภเพได้สอบสวนผู้เสียหาย
และประสานชุดสืบนะฮะตรวจสอบข้อมูลบัญชีม้า
แล้วก็ลิงก์ที่อ้างว่าเป็นตำรวจไซเบอร์
ตัวจริงเสียงจริงเพื่อหาข้อมูลในการสืบสวนติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
มันมีทั้งคนที่อ้าง อ้างว่าจะเติมเกมเติมคูปองให้ได้
แล้วก็อ้างเป็นตำรวจอีกต่างหากอันนี้กระตุกหนวดเสือแล้วนะครับ
คุณตำรวจอย่ายอมฮะต้องจับให้ได้โดยเร็วครับ